เป็นเรื่องของความทนไม่ไหวสุดจะทนแล้วจริงนะคะ
สุภาพสตรีท่านนี้ไปร้องเรียนเรื่องที่ว่า
ที่บ้านเนี่ยน้ำปลาปลาไม่ไหล
ไปทั้งชุดนอนเลยค่ะคุณผู้ชม
ให้กูต้องมาเขียนคำร้องกูมาทางชุดนอนเลย เก่งในก็ไม่ต้องใส่
เสื้อในก็ไม่ต้องใส่ต้องให้มาถึงอบตนี่แลกกันไว้นะ
แลกกันไว้เนี่ย น้ำไม่ไล่กี่วันแล้ว
ต้องมาเขียนคำร้องค่ะ ขอโทษค่ะ กูต้องมาเขียนคำร้อง
กูมาทั้งชุดนอนเลยแล่นี่สภาพกู เห็นไหม
มาทางชุดนอนเก่งในเสื้อในก็ไม่ได้ใส่มา นั่นเลย
ไม่ได้ใส่อะไรมาทั้งชุดนอนแบบนี้คือเพราะอะไร
เพราะเธอบอกว่าตื่นมาจะอาบน้ำ น้ำไม่ไหล
ก็เลยมาทั้งแบบนี้เลยแล้วเจอแบบนี้มาร่วมยี่สิบปีแล้ว
ทุกวันนี้ถ้าจะชีวิตจะให้ลาบลื่นต้องซื้อน้ำใช้เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
บ้านก็ติดถนนใหญ่แล้วเป็นกันทั้งหมู่บ้านเลย
เธอก็เลยต้องไปร้องเรียนที่อบตทุ่งคานะคะที่จังหวัดชุมพร
ไปทั้งแบบนี้เลยน้ำยังไม่ได้อาบ
เสื้อผ้าข้างในก็ยังไม่ได้ใส่มาทั้งชุดแบบนี้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราไปพบเจ้าของคลิปค่ะคุณเจริญศรีบอกว่าเนี่ย
แต่ละวันมันกระปริดกระปรอยน้ำไม่ไหลบางวันไม่ไหลเลย
บางทีเป็นทั้งอาทิตย์เลยในห้องน้ำเธอเนี่ย
ต้องเอาถังน้ำวางแล้วลองน้ำไว้ให้เต็มจะได้ใช้ได้ตลอดเวลาที่อยากจะใช้
อยากจะให้ทางอบตทุ่งคาดูแลเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เดือดร้อนมากเลยค่ะคือว่าน้ำเนี่ยมันไม่ไหล
ไม่ไหลตลอดเลยเป็นแบบนี้มาประมาณยี่สิบกว่าปีตั้งแต่สร้างบ้านหลังนี้เลยค่ะ
คือว่าประมาณแบบเช้ามาก็จะไหลแบบเอื่อย
คือมันได้ไม่เต็มถังอะแล้วบางวันก็คือสามสี่วันอะ
ตั้งแต่วันนั้นที่ไลค์อะนะคะจนถึงวันนี้น้ำยังไม่ไหลเลย
คือเดือดร้อนมากอะน้ำไม่มีสะอาด
เมื่อก่อนอยู่ที่นี่ตั้งแต่สร้างบ้านเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
แล้วก็หายกลับไปกรุงเทพกลับมาก็คือยังเหมือนเดิมอะ
ไม่มีการพัฒนาไม่มีการแก้ไขอะไรสักอย่างเดียว
ช่วยตอบคำถามหน่อยค่ะ สิบแปดหรือสิบหก อืมนะครับ
โอ้โหเธอบ่นมานะยี่สิบปีเป็นแบบนี้เลยนะฮะ
วันนี้ก็เลยต้องมาร้องเรียนอยากให้หน่วยงานเนี่ย
เข้ามาตรวจสอบดูแลให้หน่อยนะครับ คือว่าประมาณแบบ คุณผู้ชม